สำหรับหนุ่มไบร์ทวชิรวิทย์แต่ว่าความหล่อเขาเรารู้อยู่แล้ว
คราวนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูความโกะกันบ้างดีกว่า
หล่อเท่จนสาวกรี๊ดแบบนี้นะคุณผู้ชมนะแต่ใครจะไปรู้ว่ามันมีอยู่หนึ่งเรื่อง
ที่หนุ่มไบรท์เขาออกตัวเลยว่ายอมแกล้งตัวเองว่าพี่ผมไม่ถนัดจริงนะคะ
นั่นก็คือเรื่องของการเต้นค่ะและความลับนี้ถูกเปิดเผยจากเหล่านักแสดงในภาพยนตร์เรื่อง
เป็นหนังที่ไบรท์แล้วก็เบลล่ารานีเนี่ยโคจรมาเจอกันเป็นครั้งแรกด้วยค่ะ ค่ะ
ซึ่งทุกคนที่ร่วมแสดงหนังในเรื่องนี้นะพร้อมใจกันแฉ หรือพร้อมใจกันเล่าก็ไม่รู้
บอกว่าเรื่องนี้เขามีฉากอินเดียแดนสุดอลังการ คุณก็รู้อยู่แล้วสไตล์อินเดียเขาจะแบบ
เต้นข้ามเขายังได้เลยเนี่ยก็มีการจ้างทีมงานบอลลีวูดมาคุมเต้นระหว่างถ่ายทำด้วย
เพราะว่าถ่ายถึงสองวันนะ
คนที่เกร็งที่สุดไม่ใช่ใครที่ไหนหนุ่มไบร์ทนี่แหละ
ออกตัวเลยว่าให้ทำอะไรก็ได้พี่ผมทำได้หมด
ยกเว้นเรื่องเต้นขอเถอะอย่าให้เต้นเลยไม่ได้จริง
ถูกแล้วครับไม่ไม่ไม่ปรามาสครับถูกแล้วครับถือว่าถู

หมายถึงว่าคืออย่างที่บอกซีนเต้นอันนี้มันไม่ใช่ซีนเต้นที่แค่แบบ
แค่เต้นอะมันมีเรื่อง blocking มันมีเรื่องแบบ

จะต้องอารมณ์แบบไหนแล้วก็มีเหตุการณ์ที่ต้องแบบ
คือเหมือนแสดงไปด้วยเต้นไปด้วยฟันโลกไปหมด

คือบางทีเราแบบต้องถามตัวเองว่าเวลาเราเดินก้าวขวา
แล้วแม่งมือไหนไปทางหน้าอะไรอย่างเงี้ยมันมัน
มันลวนไปหมดครับมันเป็นอะไรที่เรา ไม่ถนัดจริงแหละครับ
วันนี้ตื่นเต้นมากเลยคือจริงวันนี้ไม่ห่วงอะไรในหนังเลย

เห็นไหม ห่วงซีนเต้นอย่างนี้ฉันเข้าใจนะ
คนที่แบบว่าร้องไม่เก่งเต้นไม่เก่ง
แล้วพอให้ไปทำมันตื่นเต้น
ถ้าอย่างพลอยขออย่างเดียวอย่าให้ทำอะไร

เพราะว่านับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดไม่ถูกจังหวะ
แสดงว่าร้องเพลงได้ ได้ ช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ได้ เออ อ่า

หลานฉันสามขวบก็ร้องได้จ้า